หลายประเทศทั่วโลกได้จัดกิจกรรมจุดพลุเพื่อนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่กันอย่างคึกคักนะคะ
ซึ่งถือเป็นประเทศแรกๆที่ได้ฉลองปีใหม่ก่อนใครในโลกนะคะ ซึ่งที่นิวซีแลนด์ก็มีการจัดแสดงแสงสีเสียงและดอกไม้ไฟ บริเวณอาคารสกายทาวเวอร์สัญลักษณ์
ของเมืองโอ๊กแลนด์ ซึ่งถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เนื่องจากมีการใช้พลุดอกไม้ไฟถึง ห้าร้อย กิโลกรัม และอุปกรณ์ต่างๆ อีกถึง หนึ่ง ตัน
ที่จุดต่อเนื่องกันยาวนานถึง สิบสอง นาที
ท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งล้านหกแสนคน ที่ไปร่วมเฉลิมฉลอง
และรอชมความงดงามของดอกไม้ไฟต้อนรับปีใหม่
ภายใต้ทีมงาน City of Color หรือนครแห่งสีสัน
ทางด้านนายกเทศมนตรีกรุงโซลพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ทำพิธีลั่นระคังติดต่อกันจำนวน สามสิบสาม ครั้ง
หอระคังโพซินกักในกรุงโซ
เมื่อเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือเมื่อเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย เพื่อต้อนรับศักราชใหม่ สองพันสิบหก อย่าง
เป็นทางการท่ามกลางประชาชนจำนวนมากที่เดินทางไปเข้าร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่นค่ะ
ส่วนที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นประชาชนหลายพันคน
เพื่อนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่พร้อมกัน
ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสนุกสนาน
และเมื่อเข้าสู่เวลาเที่ยงคืนตรง
พระสงฆ์ที่วัดโซโจจิซึ่งอยู่ใกล้เคียง

ทยอยเข้าไปร่วมสวดมนต์ขอพรปีใหม่
ตามมาด้วยการแสดงพลุและดอกไม้ไฟ

อาคารสูงระฟ้าในกรุงไทเป
โดยการแสดงพลุชุดนี้มีความยาวติดต่อกัน
เป็นเวลานานถึง สองร้อยสามสิบแปด วินาที
ท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก

เข้าสู่ศักราชใหม่ สองพันสิบหก กันอย่างเนืองแน่น
จากนั้นที่นครดูไบของสหรัฐอารับอิมิเรต
ได้มีการจุดพลุเก้าตันจากหกร้อยแปดสิบห้าจุด
เชื่อมต่อกันตลอดแนวชายฝั่ง
เป็นระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร
รวมเวลา ยี่สิบสี่ นาทีหลังเวลาเที่ยงคืน
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการขึ้นปีใหม่

ตึกสูงระฟ้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนครดูไบ
โดยประชาชนและนักท่องเที่ยวในนครดูไบ

ส่วนบรรยากาศที่กรุงไคโรของอียิปต์

ปีนี้ชาวอียิปต์ได้เดินทางไปฉลองปีใหม่
กันบริเวณกลางทะเลทรายใกล้พีรมิตร

ซึ่งในปีนี้มีการจุดดอกไม้ไฟ

ท่ามกลางบรรยากาศอันหนาวเหน็บค่ะ
ส่วนที่เยอรมนีมีการจัดงานเขาดาวน
บริเวณประตูบรันเดนบูกที่กรุงเบอร์ลิน
ซึ่งมีประชาชนเข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านคน
นอกจากพลุไฟตระการตาแล้ว
ทางการยังได้จัดกิจกรรมพิเศษภายในบริเวณการเคาน์ดาวน์
ด้วยการแสดงแสงสีเสียงและดนตรีสดจากศิลปินชื่อดังด้วย ปิดท้ายบรรยากาศคึกคักที่จัตุรัสไทม์สแควร์ใจกลางนครนิวยอร์กของสหรัฐค่ะ
ที่ปีนี้มีนักท่องเที่ยวร่วมงานเขาดาวไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านคน มาร่วมชมดอกไม้ไฟ
โดยลูกบอลนั้นได้โปรยกระดาษที่มีข้อความอวยพรปีใหม่จากประชาชนในหลายประเทศทั่วโลก